ดูเรื่องราวของบ้านหลังนี้กันหน่อยที่จังหวัดลบบุรี
คือเจ้าของบ้านเขาบอกว่าฝนตกทีไรทุกข์ใจทุกที
เพราะว่าข้างบ้านนะคะเป็นหอพัก
สูงสี่ชั้นแล้วมันจะมีรางน้ำ
ฟื๊บลงมาแล้วมาโดนบ้านเขา
ก็เลยมีการถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้แล้วก็โพสต์เอาไว้บอกว่าเนี่ย
มันเจอกับเหตุการณ์แบบเนี้ยนี่แล้วมันไหลลงมาเนี่ย
เป็นรางน้ำเห็นไหมคะแต่มันก็แบบไหลแรงเขาบอกเหมือนเป็นน้ำตก
ตกมาที่บ้าน แสดงว่ารางน้ำที่เขาทำไว้บนหลังคาเนี่ย
มันเอาไม่อยู่หรือมันอาจจะรั่วแต่เรื่องนี้เราต้องคุยกับทั้งสองฝ่ายเนาะ
กับทางเจ้าของบ้านแล้วก็คุยกับทางเจ้าของหอพักด้วยนะคะ
ช่วงสายวันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับทางหอพักก่อน
หอพักนี้อยู่ในซอยกกโกหมู่สามตำบลท่าสาราอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ไปพบกับนายจิรวัตรอายุสามสิบหกเป็นเจ้าของหอพักแห่งนี้ค่ะ
เขาก็พาทีมข่าวเดินดูรอบรอบหอพัก เจ้าของหอพักบอกว่าหอพักเนี้ย
เพิ่งเปิดเมื่อเดือนสิงหาคมปีนี้แหละ คลิปที่เห็นเมื่อสักครู่
มันน่าจะเป็นช่วงแรกที่เปิดหอพักช่วงนั้นเป็นหน้าฝน
คือคลิปมันหลายเดือนแล้วเจ้าของหอพักบอกแบบนี้
เจ้าของหอพักบอกว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะคือพอเห็นปัญหาว่าน้ำมันแบบ
โอ้โห รั่วลงมาจากรางน้ำอะนะก็เรียกช่างมาปรับปรุงรางน้ำที่น้ำล้นแล้ว
แต่เจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้เขาก็ยังไม่พอใจครับ
ทีนี้เจ้าของหอพักบอกว่าอ้าวไม่เป็นไรงั้นแก้ใหม่
แก้ใหม่เป็นครั้งที่สองเปลี่ยนรางน้ำฝนให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอืม
ทำรางสำรองชั้นล่างกันน้ำกระเด็นอีกชั้นหนึ่งครับ
แต่ว่าเจ้าของบ้านที่อยู่ข้างก็ยังไม่พอใจ
ก็ไปร้องทางเทศบาลเอาคลิปเมื่อสักครู่นี้ไปโพสต์ลงโซเชียล
เจ้าของหอพักบอกว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็พยายามจะแก้ไขปัญหาให้แล้ว
เป็นเพื่อนบ้านกันก็น่าจะอรุมอร่วยกันบ้าง
มีเรื่องอะไรก็ควรจะมาคุยกันดีดีอ่าเดี๋ยวเราฟังเรื่องราว
จากทางมุมเจ้าของหอพักกันก่อนค่ะ คือตอนแรกอะครับ
ช่วงหน้าฝนเนี่ยน้ำมันลงลงบ้านเขาเทศบาล
เขาก็ไปแจ้งเทศบาลเทศบาลก็ให้ทางผมล่ะ
มาแก้ไขให้ผมก็ได้ทำการแก้ไขให้
พอแก้ไขให้เสร็จก็จะมีจะมีแก้ข้างบนกับแก้ตรงนี้
เจ้าหน้าที่เทศบาลที่ส่วนที่เกี่ยวข้องมาดูเขาว่าไง
เขาก็บอกว่าเรียบร้อยครับแก้ไขให้แล้ว
ตามที่เขาลงในเพจที่ลงในร้องเรียนนะฮะ

ฝั่งนู้นเขาไม่พอใจเขาต้องการที่จะให้เราทำยังไงต่อ

มุมของเจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้กับหอพัก
แล้วเขาบอกเขาเดือดร้อนจริงนี่ค่ะ
นายชวลิตอุบลทิพย์อายุห้าสิบเอ็ดค่ะ
ก็เป็นคนที่ไปร้องเรียนนะคะ
เขาก็บอกว่าอะมาดูหน่อยสิเนี่ยพาเดินดูรอบบ้านเลย
ไปดูแนวรั้วที่มันเสียหายด้วย
เขาก็บอกว่าน้ำที่มันตกลงมาจากรางน้ำของหอพัก

คือบางทีน้ำท่วมบ้านเขาเลยนะ
บางทีรั้วเขาแทบพังเลยนะ
เขาก็รู้แหละว่าทางหอพักพยายามจะแก้ไข
แต่มันยังแก้ไม่ได้ไงยังแก้ไม่ตรงจุดไง
จริงแล้วถ้าจะแก้เนี่ยต้องไปแก้ตรงหัวมุมหลังคา
ไม่ใช่ข้างเพราะมันเป็นจุดที่น้ำไหลมารวมกัน
คือตอนนี้หอพักบอกเขาพยายามจะแก้แล้ว

ตอนตกแรงอะมันมันไม่นั่น
ถ้าตกหนักเนี่ยแต่ผมมีในคลิปกล้องวงจรปิดอยู่

มันจะตกมันจะเป็นตอนที่ตกหนัก
อืมครับผมเป็นทุกทุกครั้งหรือเปล่า

แล้วคลิปคลิปที่ที่ที่ลงที่ลงไปมันนานหรือยังครับ
คือให้ผมผมอยากให้แก้ตรงตรงจุดนู้น
แฟนผมต้องการให้แก้ตรงจุดนู้น
นี่หอพักบอกแก้แล้วแก้สองครั้งแล้ว

บ้านที่อยู่ข้างบอกว่าก็คุณแก้ไม่ตรงจุดไง
ปัญหามันเลยยังไม่หมดไปสักที

เราไปคุยกับทางเทศบาลมาให้เพิ่มค่ะ
เทศบาลตำบลท่าสาราบอกว่าเบื้องต้นก็ส่งช่างมาตรวจสอบให้แล้วนะคะ
หอพักเนี่ยเขาก็ก่อสร้างอย่างถูกต้อง

เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำว่าถ้าทางหอพักแก้ไขแล้ว
แต่ว่าเจ้าของบ้านข้างยังไม่พอใจ
ก็อาจจะต้องถึงขั้นไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สพมลบบุรี

เพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของการการสร้างอาคารใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่เทศบาลบอกเขาสร้างอาคารขออนุญาตในการสร้างถูกต้องทุกอย่าง
ทีนี้ตัวคุณอาชวลิตที่อยู่บ้านข้างบอกว่า

ขอคุยกับภรรยาก่อนให้ภรรยาเป็นคนตัดสินใจ
คือไม่ได้อยากจะให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนั้น
เจ้าของบ้านบอกว่าก็แค่ให้ทางหอพักไปแก้ให้มันตรงจุด
ไปแก้ให้แบบน้ำมันไม่รั่วมาโดนบ้านเขาก็พอแล้ว

ใช่ค่ะแล้วตรงมุมคุณอาบอกว่าตรงมุมมันรั่วลงมา
คือฝนตกลงมายังไงน้ำจากหลังคามันต้องมีที่ลงอะ
แต่จะทำยังไงให้ไม่ลงไปแล้วก็บ้านของ
คุณอาเขาไปเนี่ยสู้ใส่บ้านหลังนี้เขา

เจ้าของหอบอกทำแล้วสองสามรอบมันยังไม่ดีขึ้นก็ต้องทำอีก
บ้านบอกฝนตกทีไรมันก็เป็นปัญหาทุกทีจริง
ก็ต้องหาช่างรางน้ำฝนที่แบบเก่ง

คุณผู้ชมคุณตาเจ้าของบ้านบอกเนี่ยตรงมุมตรงเนี้ย